อยากจะให้คุณผู้ชมไปไปดูนะคะ
เพราะว่าเป็นวัดดังที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ชาวบ้านเนี่ยพากันไปขอพรจากพระพิคเนธค่ะ
นี่วัดศรีสุพรรณหรือว่าวัดเงินเนี่ยนะคะ
ก็จะมีสถาปัตยกรรมอุโบสถเงิน
ที่เป็นหลังใหญ่หลังเดียวในโลกเลย

และที่แห่งนี้ค่ะยังมีพระพิคเนธทันใจเนื้อเงินแท้ด้วยค่ะ
อุ้ยแล้ว ดูสิ ตอน บรรยากาศกลางคืน นะคุณ ชิสานะ เกี่ยวกับช่างกรรมงานช่างศิลป์งกลางคืน

ใช่เขาเปิดให้ประชาชนเข้ามาสักการะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ
สายมูเตลูบอกเลยว่ายิ่งมาตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งเข้มขลัง
แล้วก็จะเกิดความสำเร็จตามที่ขอด้วย
นี่พระพิฆเนศ นะคะพระพิฆเนศทันใจสวยงามมากๆจริงๆสง่างามเลยนะคะสายเสี่ยงโชคสายขอเลขเด็ดเนี่ยก็มากันมาทำอะไร มาขอพรจากพระพิฆเนศทันใจและ และทำอะไรคะ นี่
และจ้องมองไปที่บริเวณหน้าผากขององค์พระพิฆเนศนี่แหละ
คุณจะเห็นอะไรคะอะไรครับสัญลักษณ์โอม
สัญลักษณ์ประจำเทพเจ้า
นะคะคุณดูแล้วจินตนาการแล้วเหมือนเลขอะไร
หลายคนก็บอกมันชัดเจนอยู่ มันชัดเจนอยู่ชัดอยู่แล้ว
นะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่นำโชคมาให้ในงวด
พรุ่งนี้ นะคะจริงมันเป็นสัญลักษณ์เ อ๋อ
เป็นอัคระของทางพระพิคเนธเนอะ
ไม่ใช่ตัวเลขแต่เราสามารถจินตนาการได้ แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิดจะว่ากันไปนะคะแต่ใดแล้วนะเทพที่เรียกว่าบันดาลความสำเร็จ
พระพิคเนตก็ถือว่ามาเป็นลำดับต้นเลยนะคะหลายคนก็มาขอพรกัน
นี่เป็นองค์เงินด้วยเป็นเอกลักษณ์ของที่วัดแห่งนี้เลยค่ะ